ก่อนหน้านี้ก็ดูการสนุกสนานนะครับเป็นการพัฒนานักกีฬาไทย
ระดับทีมชาติและก็นักกีฬาดาวรุ่งนะครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง

มหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อย่างกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกม
ที่เพิ่งปิดฉากลงไปมีหลากหลายรสชาติ
นักกีฬาหลายคนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ
บางคนทำผลงานได้ดีเกินคาด
แต่บางคนก็ต้องพบกับความผิดหวัง
เหรียญทองเหรียญแรกของรายการมาจากการแข่งขันโบลิ่งบุคคลหญิง
ซึ่งถือเป็นการคืนชีพของเปิ้ลสริยาช่องวาริน
อดีตนักทอยแก่นทีมชาติไทยวัย สี่สิบ ปี

ก่อนเอาชนะรุ่นน้องอย่างยานีแซ่เบ
และวิลัยลักษณ์สงวนสัตว์จากสมุทรสาคร
หลังหมดยุคของเงือกอุ้มณฐานันจันกระจ่าง
ก็ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะค้นพบความหวังใหม่

เมื่อหมอนอิงเพียงขวัญปวโพตะโก

คว้าไปถึงหกเหรียญทองจากเจ็ดรายการที่ลงชิงชัย
ที่สำคัญเธอยังทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติได้ถึงสามรายการ
สมศักดิ์ศรีกับตำแหน่งราชินีสัตว์
นครสวรรค์เกมกลายเป็นเวทีสั่งลาของราชวัฒน์แก้วปัญญา
ราชายิมนาสติกศิลป์คนปัจจุบัน
ซึ่งหลังคว้าสามเหรียญทองจากอุปกรณ์ม้าหู

เจ้านัทก็ประกาศเลิกเล่นยิมนาสติกทันที

ก่อนทิ้งท้ายว่าอาจหันไปเล่นเพาะกาย

หากจะมีรางวัลนักสู้หัวใจเกินร้อย

ที่แม้จะเจ็บเข่าขวาตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ
แต่ยังกัดฟันสู้กับพลธรอินทการ

ก่อนเฉือนชนะในช่วง สาม วินาทีสุดท้าย

เก้า คว้าเหรียญทองในรุ่นไม่เกิน แปดสิบสี่ กิโลกรัมชาย

จะไม่เคยได้เหรียญทองกีฬาแห่งชาติมาก่อน

สมกับที่ห่างหายไปจากเวทีกีฬาแห่งชาติ

ด้วยการพาทัพนักตบสาวกรุงเทพมหานคร

แชมป์เก่าสองสมัยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต

ไม่บ่อยนักที่การแข่งขันฟุตบอล

ด้วยการโดนจุดโทษทั้งชายและหญิงในทวนาเมนต์เดียวกัน

โดยทีมหญิงชลบุรีเสมอขอนแก่น

ก่อนที่ชลบุรีจะดวลจุดโทษชนะ สี่ต่อ สอง

จะคว้าเหรียญทองต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง แต่สุดท้าย
ราชบุรียิงแม่นกว่าชนะจุดโทษ สี่ต่อ

อย่างไรก็ตามแม้เจ้าภาพจะพลาดเหรียญทองฟุตบอล
แต่ก็ยังจบที่อันดับสามบนตารางเหรียญ
ต่อจากสุพรรณบุรีเจ้าเหรียญทอง สาม ปีซ้อน